วางแผนมีลูกเนี่ยเราพักผ่อนน้อยอาจจะมีผลกระทบ

อันนี้ก็ต้องไปเช็คดูค่ะยังยังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพ
ก็ภูมิใจครับที่เขายังยังเอ่อเป็นตั้งแต่
คือเราเจอเขายังไงก็ยังเหมือนเดิม

อันนี้จดทะเบียนอะไร จดทะเบียน ยังเลยครับ

เขาก็เชื่อฟังพ่อแม่เหมือนที่

คู่เราดูเหมือนแบบเด็กๆใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็อายุยี่สิบแปดปีเนาะก็ อือฮึ
คือเขาก็มีภาวะเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะทำอะไรเขาก็มีความคิดที่แบบเป็นผู้ใหญ่ น่ารัก
แล้วใครแล้วใครกลัวใครคะ กลัวใครคะ

กลัวเปาครับจริงๆเขาเงียบๆแต่ว่าเขา เขาดุอยู่ครับ เขาดุ

ดุยังไงคะ ก็

ไม่ดุ ไม่ดุ เออ เอาบอกรักกันสักหน่อยนะบอกสัญญาอะไรกันสักหน่อย
แล้วก็จะให้เกียรติที่รัก ไปจนชีวิตจะหาไม่

วันแรกที่ที่เปาได้เจอเอิร์ธนะคะ

แล้วก็โชคดีที่ได้เจอคนดีๆนะคะ แล้วก็เอ่อขอบคุณที่เอิร์ธดูแลเปาอย่างดี
แล้วก็อยากจะให้เป็นคนดีแบบนี้ตลอดไป อื ม โอเค ครับ อะ ขอถามถึง เรื่อง เดี๋ยวเพิ่ง เขาได้ใช้ชีวิตสามีภรรยากันยัง เมื่อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมาถึง วันนี้ได้ใช้ กันยัง อ่าอืม เออ เป็นยังไงบ้างพอกลับเปลี่ยนมาเป็นสามีภรรยาแล้วเป็นยังไงบ้างชีวิต ชีวิตหลังหลัง แต่งงาน ครับก็ รู้
สนุกดีนะ สนุกสนุกยังไง รู้สึก
รู้สึกแปลกที่ตื่นมาแล้วต้องเจอ คนอื่นที่ที่ที่อยู่บนเตียงเดียวกันกับเราอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แต่ว่า
แต่ว่าใช่แต่ว่าดีครับที่ตื่นมาแล้วได้ได้เจอหน้าเขาทุกวัน

เพราะว่าปกติแล้วเราตื่นมาก็จะเจอ
เช้ามาก็เจอคุณพ่อคุณแม่เราอะไร
ทีนี้พอเราได้มาใช้ชีวิตคู่กับเขา
เราก็รู้สึกมันก็ดีไปอีกแบบ
คือเหมือนได้เราเราได้แบบโตขึ้นอีก step หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ

ค่ะถามถึงเรื่องชุดละกัน
อย่างวันนี้เป็นยังไงชุดของเราวันนี้เป็นยังไงครับค่ะได้ค่ะ
ชุดวันนี้ก็ขอบคุณจากเสื้อ

ค่ะ แล้วก็ของหนูจากพี่คารมค่ะ
หมายถึงว่าถูกใจถึงจากไฟไมกนิดนึง

เป็นเขาเรียกว่าอะไร
แจ็คพอตเหรอ มันเป็นอะไร อืม
มันเป็นการผิดพลาดละกันค่ะที่ ชุดมันไม่เสร็จแล้วก็งานอาจจะบางส่วนที่แบบไม่เสร็จอะไรเงี้ยค่ะ
ณวันนั้นเรารู้สึกแบบเราต้องตามงานแล้วก็รู้สึกโกรธค่ะเพราะว่า
ในช่วงนั้นคือทุกๆอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราสองคนด้วยเพราะว่าเช้ามาก็ต้องแบบว่าต้อนรับแขก
ต้องทำพิธีพิธีส่งด้วยแล้วซึ่งหลายๆอย่างที่เราไม่รู้เออที่เรารู้มาว่ามันยังไม่เสร็จเนี่ยเหมือน
มันเหมือนกับว่าเราเองต้องต้องกังวลเองอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งวันนั้นก็ เราไม่ควรที่จะกังวลเนาะ

เปาเลือกใช้ชุดจากร้านเขากี่ชุดคะสรุป
คือต้องบอกก่อนเลยว่าเขา อ่าทางร้านนะคะก็อ่าเป็นพี่ที่รู้จักกันเนี่ยแหละ
เมื่อก่อนก็ไม่ได้มีการแบบใช้ใช้ชุดจากร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ พอมารู้ว่าปอจะแต่งงานแล้วก็เลยไปหาพี่ที่คิดว่าเราเราโอเค
เราก็เลยไป เขาก็เลยอยากจะเป็น planner ให้ด้วย
อยากจะทำชุดทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวในทั้งทั้งสองวันด้วย
แล้วก็มีชุดเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือไม่เสร็จไม่เสร็จเลยสักอย่าง ไม่เสร็จ ก็ วันงาน
วันงานนะคะ ตอนที่ประมาณหกโมงครึ่งได้ชุดเจ้าสาวมาสองชุด
ก็คือชุดชุดไทย อ่าแต่ไม่มีสบาย ไม่ปัก อะไรเงี้ยค่ะ อื ม
แล้วก็ ชุดที่เป็นชุดราตรีอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งก็ อืมใช่ยังไม่เรียบร้อยค่ะ ไม่เรียบ
ซึ่งมันก็ไฟไหม้เหมือนกันนะเพราะว่าพระมาเจ็ดโมงอะไรเงี้ย อืมแต่ก็คือต้องยังไงหากันยัง ไง ยังไงแก้ แก้ปัญหา
คือโชคดีว่าเราก็มีการวางแผนแล้ว ก็ได้ปรึกษากันตลอดอืม

คือโชคดีที่เราได้เจอ ใช่ เหตุการณ์แบบนี้
แบบนี้เพราะเราจะได้ใส่ชุดที่ที่สวย

ค่ะเราก็เลย ตัดสินใจไปเฮ้ย

แล้วก็พาไปร้าน ร้านมิลาน
มิลานในในเอ่อก่อนงานประมาณกี่วันอะ อืมก่อนงานประมาณสามสี่วัน สามสี่วันประมาณนั้น แล้วก็พี่ห้อง

ดีค่ะอืมได้ ชุดมา แสดงแสดงว่าเราก็รู้ตั้งแต่สามสี่วันแล้วว่าไม่เสร็จแน่ๆมีสัญญาณ

อาทิตย์นั้นแหละอาทิตย์นั้นแหละ ประมาณนั้นค่ะ แล้วเราได้
แต่ว่าเราก็เราก็สำรองไว้ก่อนดีกว่าครับ อืม
เราก็ไม่อยากไม่ อยากเสี่ยง เราก็แล้วก็วางวางวาง วางแผนไว้
แผนไว้ ได้ได้ถามเหตุผลไหมครับว่าทำไมถึงไม่เสร็จเพราะระยะเวลาในการตัดมันหนึ่งปีเลยเนาะ อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่เราก็ได้มีการ
คุยมีการตามงานทางไลน์ด้วยแล้วก็มี
การไปฟิตเอ่อเป็นการไปแบบไปที่ร้านเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งก็ก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกัน เหตุผลเหรอเราไม่ เขาว่าไงบ้างคะเหตุผลยังไง

แต่ว่าจนถึงวันนี้ก็เอาเป็นว่าชุด

ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ก็ขอโทษนั่น แหละ ได้รับมาเมื่อวานนี้ เขาก็ ว่าก็ ขอโทษแล้วเขาก็อยากแบบว่าเอ่ออยากขอโทษอยากจะอ่าเหมือนกับว่าให้เราให้อภัยเขา ประมาณ นั้น เขาว่าไง เหมือน แก้ตัวใช่อ ภัยคือจริงๆแล้วเรา เรา

แหละครับ เพราะว่า มัน อืมมันผ่านมา อาทิตย์

อืม ไม่ ได้ไม่ได้ใช่จำนวนหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้คุยเพราะ ว่าเราเองก็ไม่ได้ต้องการ กลับคืนมาครับก็ จำนวน หนึ่ง ไม่ได้
เพราะว่ามันมันผ่านมา แล้ว แต่ เขาไม่แสดงความรับผิดชอบโดยการคืนเลย อ๋อก็ ไม่
อันนี้เขาไม่ได้พูดถึง แล้วเราก็ไม่ได้ถามด้วยเราก็ มันผ่านมาแล้วไง อันนี้
เราก็รู้สึกว่าวันนี้วันดีก็ เราก็ ไม่ทำ เราอยากจะให้อะไรผ่านไป
อะไรที่แบบตัดได้แล้วก็เริ่มใหม่อย่างอย่างวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตัดไปดีกว่าไอ้ที่แบบมันมันทำให้เราแบบรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างความรู้สึกไงบ้างด้วยความเป็นชุดเจ้าสาวในฝันของเราแต่เหมือนเออฝันใกล้เอื้อมแต่เอื้อมไม่ถึงอย่างเงี้ยเรา อืมก็
ตอนแรกมันก็รู้สึกเสียใจนะคะที่มันไม่เป็นไปตามตามที่เราหวังไว้
เพราะว่างานทุกอย่างมันราบลื่นหมดเลยเราทั้งสองคนก็ไม่ได้มีการทะเลาะ
ไม่มีการอะไรนะคะ แต่ว่ามาด้วยเนี่ยมีอุบัติเหตุมีเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้น
เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้เกิดเพราะเรา ค่ะแต่ก็โชคดีที่เรา ยัง อืม เรายังมี แผนสอง
เรายังคุยกันแล้ว ก็มันมีอะไรให้เราได้แก้ไขร่วมกัน อะ เออ ใช่
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนต้อนรับ คือคู่หนูเป็นคู่ที่แบบเหตุการณ์เยอะ
เนาะ ใช่ใช่ อ่าอย่างงานที่เกิดขึ้นอยากขอบคุณอะไรใครเป็นพิเศษไหมคะกำลังใจหรือว่าแบบคนช่วยจัดงานเนี่ย เราจะความ ฟัง ค่ะ ก็
ขอบคุณจากใจเลยละกันนะคะ อย่างวันที่สองที่ผ่านมาก็ขอบพระคุณพี่ๆทีมงาน พี่ๆทีมงาน
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอาดอกไม้ที่มาจัดเตรียมแบบว่าสวยงามมากนะฝ่ายรันคิว อ่า อือฮึ
พี่โบ พี่ก้อยนะคะ ซึ่งเขาก็แก้ไขสถานการณ์ข้างหน้าได้อย่างแบบราบรื่นจนทุกคนแบบดูไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ ขอบคุณพี่พี่ๆจากห้องเสื้อมิ ลาน นะ มิ ลาน
กรุบกรุบ อธิบายคำว่ากรุบกรุบ ไม่ไม่ก็คือสินสอดก็กำลังพอดีอะค่ะ
รือนหอก็ ยังใช้ ติดบ้าน ใช่ครับ ก็ติดกับบ้านพ่อกิ๊กอยู่แล้วค่ะ เป็นบ้านเดิม

ย่านไหนบอกได้เลย ขอจำชื่อตรงนั้น คะ

ค่ะก็ใกล้ๆบ้านพ่อบ้านแม่ด้วยค่ะ

ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ